ซึ่งก็เปิดโอกาสให้กับนักกีฬาปิงปอง
ในรายการนี้หลายคนอาจจะลืมคิดไปว่านอกเหนือ
ตัวทีมชาติตัวเยาวชนที่มีโอกาสในการลงแข่งขันแล้ว

ในการรับใช้สโมสรซึ่งมีโค้ชหลายต่อหลายคนนั้น
กลับมาลงแข่งขันในรายการนี้นะครับติดตามได้จากรายงานครับ
ปัจจุบันถือว่ากำลังเป็นที่นิยมอย่างมาก
เปิดโอกาสให้กับบรรดานักกีฬาสูงอายุ
ได้ลงประลองความสามารถอย่างต่อเนื่อง
พบว่ามีผู้ร่วมแข่งขันในระดับอาวุโส
ที่มีดีกรีเป็นถึงอดีตนักกีฬาทีมชาติ

ถือเป็นผู้บุกเบิกเปิดทางให้กับบรรดานักตบลูกเด้งอาวุโส
กลับมาเจิดจรัสในวงการลูกเซลลูลอยอีกครั้งเล่าว่า
เพื่อต้องการเพิ่มโอกาสการออกกำลังกาย
ให้กับบรรดาผู้สูงอายุและอดีตนักกีฬาทีมชาติ
อีกทั้งยังต้องการส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันในระดับนานาชาติ
และชมรมปิงปองอาวุโสนับเป็นจุดเปลี่ยน
จนทำให้เกิดการแข่งขันประเภทอาวุโสขึ้นในประเทศไทย
ซึ่งในการแข่งขันครั้งแรกที่เราไปกันเนี่ยที่หมาเกา
เราไปเห็นการแข่งขันของอาวุโสในต่างประเทศเนี่ยมีหลากหลายมาก
ตั้งแต่รุ่นอายุ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า หกสิบถึงหกสิบเก้า แล้วก็ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป

ซึ่งในการแข่งขันต่างประเทศเนี่ยมีทั้งชายและหญิง
ผู้ที่ไปแข่งเนี่ยเป็นนักกีฬาที่เกษียณอายุ
หรือกำลังอยู่วัยทำงานหรือเป็นเจ้าของกิจการ
จริงปิงปองของคนอาวุโสเนี่ยสำคัญมาก
เพราะว่าถ้าเกิดเราได้เอากีฬาปิงปอง
ซึ่งเป็นกีฬาที่หนึ่งบาดเจ็บน้อยที่สุด

แล้วก็เป็นการฝึกประสาทนะครับ
ฝึกอารมณ์ได้เพื่อน

หรือยังสามารถรวมกันเพื่อจะเป็นแนวทางให้เด็กรุ่นใหม่
ซึ่งกำลังพ้นจากวัยที่เล่นกีฬาเป็นเลิศแล้วเนี่ย

สามารถจะเข้ามาทำงานกับรุ่นพี่ที่เป็นนักกีฬาด้วยกันได้
อย่างนักกีฬาอาวุโสวัย ห้าสิบห้า ปีท่านนี้
คืออดีตนักปิงปองทีมชาติไทย
คว้า๒เหรียญทองในกีฬา๔เกมครั้งที่สิบสาม
ที่กรุงเทพมหานครเป็นเจ้าภาพ
ยอมรับว่าการได้กลับมาแข่งขันอีกครั้ง
ในสภาพร่างกายที่เปลี่ยนไป
ไม่ได้สร้างอุปสรรคในการเล่นเลย
เพราะการได้กลับมาพบปะเพื่อนฝูงอีกครั้ง
ถือเป็นความสุขที่สุดในชีวิตแล้ว
เมื่อสิบปีที่แล้วยี่สิบปีที่แล้ว

มันได้อรรถรสของชีวิตจริงสนุกมากค่ะ

เราเราจะมีอายุสูงขึ้นไป
คือแก่ไปเรื่อยแต่ว่าแก่ยังมีคุณค่า
มีสุขภาพแข็งแรงก็คือต้องเล่นกีฬา
ก็อยากชวนเชิญชวนให้ทั่วประเทศเนี่ยมี
ทุกกีฬาให้มีประเภทสูงอายุ
แล้วมาแข่งกันอย่างนี้สนุกมาก
ได้สนุกได้สุขภาพได้เฮฮาโอ้ย

ที่สร้างความสุขทั้งในด้านของร่างกาย
และจิตใจให้กับทุกคน
ซึ่งการที่นักกีฬาอาวุโสเหล่านี้
มีโอกาสได้กลับมาออกกำลังกายอีกครั้ง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน